ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ จะเศร้าก็ไม่เชิง
เพราะว่าเราก็ทราบนี้อยู่แล้วว่าคุณพ่อเนี่ยก็กลับไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว

ก็เป็นวันที่ชื่นชมยินดีในส่วนหนึ่ง
เพราะเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะกลับไปเจอกันที่บนสวรรค์เหมือนเดิม
อย่างวันนี้ทำไมเราถึงเลือกจบกับงานเพียงวันเดียว

เอาความสะดวกของคนที่มามากกว่า
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีทั้งฝนตกรถติดด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดจัดหลายวันบางทีก็บางคนก็อาจจะมาไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่ารวบรัดวันเดียวไปเลยดีกว่า
เขาจะได้มาแล้วก็จบไปเลยภายในวันเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ในส่วนของอัฐิคุณพ่ออันนี้จะจัดการอะไรยังไงบ้าง
คุณพ่อก็จะเอาไปฝังที่ภูเก็ตไว้กับอากงอาม่าส่วนหนึ่ง
แล้วก็โมจะเอามาทำล็อกเก็ตอีกส่วนหนึ่งค่ะ
ถ้าถามถึงสภาพจิตใจนะวันนี้น้องแตงโมถือว่าเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหนแล้วอะคะ
เพราะว่าโมเข้มแข็งระดับหนึ่งแล้วเลยแหละ
เพราะว่าคุณพ่อก็ป่วยมาสักระยะ
แล้วก็ให้เหมือนให้เราได้ทำใจมาสักระยะแล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืมโมก็ว่าโมแค่

ในส่วนของวาระสุดท้ายตอนนั้นเห็นบอกว่าเราก็ทันไปหาคุณพ่อ ตอนนั้นคือทางโรงพยาบาลโทรมาหรือว่าอะไรยังไง ค่ะ ใช่
ทางโรงพยาบาลโทรมาค่ะว่าคุณพ่อเริ่มแบบไตวายเฉียบพลัน
แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็หายใจเหนื่อยหอบมาก
ตอนนั้นก็เที่ยงคืนเที่ยงคืนได้แล้วค่ะ
มีการบอกลาคุณพ่อยังไงบ้างคะ
ก็บอกให้คุณพ่ออยู่กับพระเจ้านะไม่ต้อง

คุณพ่อเหนื่อยก็พักได้แล้วค่ะ
ถ้าเหนื่อยก็ไปเถอะอะไรอย่างนี้

เอาจริงคุณพ่อได้สั่งเสียไว้ไหมคะ
คุณพ่อก็ คือก่อนที่จะคุณพ่อจะไปเนี่ย

หนูก็บอกว่าเนี่ยวันนี้วันเกิดน้องนะ
คุณพ่อเขาก็อวยพรมายืดยาวเลย
แต่ว่าฟังไม่เป็นคำแล้วค่ะ

เริ่มที่จะไม่มีเสียงพูด
เท่าที่จับใจความได้ก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้ มีงานเข้ามาเยอะ
แล้วก็ขอให้เป็นลูกพระเจ้าตลอดไป

โมคิดว่ายังมีอะไรที่คุณพ่อยังห่วงในตัวโมมากที่สุดไหมคะ
ว่าน่าจะเรื่องสุขภาพมากกว่า
แต่ว่าช่วงสุดท้ายคุณพ่อก็ยังสื่อสารกับเราได้อยู่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

ก็ช่วงวันเกิดยังได้อยู่
แต่หลังจากนั้นสักสองสามวันเนี่ย

ใช่ แล้วหลังจากตั้งแต่คุณพ่อเสียไปจริงๆได้มีฝันถึงคุณพ่อบ้างไหมในช่วง

เชื่อว่าถ้าใครที่ล่วงหลับไปแล้ว

ไม่มีไม่มีเวียนไหว้ตายเกิด
ไม่มีกลับมาหาหรืออะไรอย่างนี้
ค่ะ ขออนุญาตถามถึงย้อนถามถึงอาการป่วยของคุณพ่อนิดนึงค่ะคือรักษายังไงบ้างคะตลอด

ใช่ค่ะก็รักษา ตามอาการบ้าง

แล้วแต่ความหนักเบาของอาการอะไรอย่างนี้
ช่วงนั้นเหมือนย้ายมาหลายโรงพยาบาล
ใช่กว่าจะได้ที่ลงตัวก็

ต่อมลูกหมากมะเร็งต่อมลูกหมาก

แล้วก็เป็น

ตอนที่ตรวจเจอนี่คุณหมอบอกให้เราทำใจไว้เลยไหมคะ
ตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาใช่ไหมคะที่ตรวจเจอ

เพราะว่าสภาพคุณพ่อยังแข็งแรงกว่านี้เยอะเลยค่ะ
แต่ว่าช่วงช่วงเดือน

คุณหมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งเดือน

แต่คุณพ่อก็อยู่ได้มาเดือนกว่านะ

แสดงว่าโมก็เริ่มที่จะทำใจตั้งแต่ช่วงเวลานั้น
แต่สภาพคุณสภาพใจของคุณพ่อเองเขาสู้ไหมคะตอนนั้น?

เขาแบบหายใจเหนื่อยหอบมากไม่ยอมไป

พอตอนนี้ก็เหมือนอยู่คนเดียว

ก็ไม่ถึงกับเหงาอะค่ะ

แอบวาเวอะแอบคิดว่าเราไม่มีคนที่ปรึกษาแล้วอะไรอย่างนี้
อย่างวันนี้คุณแม่ก็มาด้วย คุณแม่ให้กำลังใจอะไรอย่างบ้างไหมคะหรือว่าจะ ใช่ค่ะคุณแม่ก็จะเป็นลมท่าเดียวเลย เหรอ

ผัดกันให้กำลังใจ
กันไปเนาะช่วงนี้ใช่ไหมคะ อย่างเวลากลับไปบ้านอย่างเงี้ย อย่างที่บอกเราเคว้งเคว้ง อย่างนี้คิดว่ามัน
ต้องเป็นไปอีกนานไหม อืมตอน
เพื่อนก็ผลัดเวรกันมาอยู่เป็นเพื่อนโม
จะไม่ปล่อยให้โมอยู่คนเดียวก่อน
คนนู้นก็ผลัดเวรกันมาคนนี้ก็ผลัดเวรกันมา
ก็นั่งกินข้าวนั่งดูหนังดู ยูทูปอะไรกันไป
แล้วสักพักก็แยกย้ายกันไปนอนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือเรายังไม่สามารถอยู่คนเดียวได้

ไม่ค่อยหลับเลยค่ะปกติที่จากที่ไม่ค่อยหลับอยู่แล้ว
ก็จะไม่ค่อยหลับหนักกว่าเดิม
ก็มีบ้างค่ะมันจะมีอาการโมเหมือนจะเบลอ
มันเป็นเพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
โมไม่รู้ทำไมโมถึงไม่หิวข้าวไม่หิวน้ำ
กินอะไรก็ไม่ค่อยได้มันเหมือน จิตใจหดหู่มั้งคะ
แล้วมันทำให้โมไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงสักเท่าไหร่
เหมือนเราไม่อยากอาหารไปเลย ไม่อยากอาหาร
ใช่ มีไปพบคุณหมอให้มียาบำรุงมีอาหารเสริมอะไรไหม ก็เพื่อน
เพื่อนก็พยายามมายัดให้กินมายัดให้กินอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะใช่
สุดท้ายแล้วโมมีอะไรอยากจะพูดถึงคุณพ่อไหมคะ
สำหรับคุณพ่อก็คุณพ่อทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่สุดแล้ว
แล้วก็คุณพ่อใช้ชีวิตมาอย่างคุ้มค่ามากแล้วจริง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการกีฬาเรื่องหลายอย่างเลยค่ะ
การเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นการเป็นคุณพ่อที่สมบูรณ์แบบ
การ เป็นหนึ่งใน หนึ่งใน
เป็นหนึ่งในหนึ่งในเอ่อ
คิดไม่ออก
ใช่ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีมากเลยอะค่ะ